เอาไปส่งกำลังใจกันต่อให้กับอีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งนะคะเบิ้ลปทุมราชคนนี้ก็วิ่งรับงานจนน็อกไป เรียบร้อยแล้วเหมือนกันค่ะ ค่ะคุณ
นักร้องหนุ่มหน้าตาดีเสียงดีด้วยนะคะเบิ้ลปฐุมราชค่ะ
สาวก็ตามแห่เป็นแฟนคลับกันเยอะเลยทีเดียวนะคะ
แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยงานเขาเยอะหน่อยโดยเฉพาะงานต่างประเทศค่ะ
เพิ่งเดินทางกลับจากไปร้องเพลงที่ประเทศบาเรนนะคะ
มีอาการเวียนหัววูบอาเจียนกินข้าวไม่ได้เลยค่ะ
ต้องถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลเปาโลเมโมเรียลสมุทรปราการ
ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะคะแพทย์เจ้าของไข้ทำการเอ็กซาเรย์
แล้วก็ตรวจภาวะการเต้นของหัวใจเรียบร้อยแล้ว
อัตราการเต้นของหัวใจของหนุ่มเบิ้ลตอนนี้เร็วกว่าปกติค่ะ
แล้วก็อ่อนเพลียด้วยแต่ว่ายังดีนิดนึงที่เบิ้ลเองไม่มีไข้นะคะ
ก็เลยให้นักร้องหนุ่มนอนพักให้น้ำเกลือ
ส่วนสาเหตุในการป่วยจะเป็นจริงอย่างว่าเพราะว่ารับงานหนักจริงหรือเปล่า

ผมว่าเป็นเพราะเวลาเนี่ยนะครับเวลาที่เราอยู่ไทย
ปกติเราก็พักผ่อนไม่พออยู่แล้วยิ่งเราไปเจอสภาพอากาศที่แบบ
ออกข้างนอกร้อน ข้างในแอร์ห้องกลับเย็น
ก็น่าจะมีผลเพราะว่าก่อนที่เบิ้ลจะไปเนี่ยเบิ้ลเคยโพสต์
คือพูดเปื่อยถ่ายก็สมพรปากครับ
เราก็ห่วงเรื่องน้ำท่วมด้วยนะ

ข่าวทาง อินเทอร์เน็ตเราเราเองไม่ไม่ไม่มีโอกาสได้ลงไปในพื้นที่ก็
ก็ก็คือผมเอาเสื้อไปจากประเทศไทยประมาณห้าสิบตัว

ก็จะก็จะส่งเข้าบัญชีของ กองกลางของจังหวัดที่น้ำท่วมครับ

อยากเอ่ยปากเรียกเธอว่าแฟน เดินควงแขนสักครั้งก็ยังดี
อยากให้รู้ว่าที่เฮ็ดแบบนี้อ้ายมีเหตุผล
การันตีโชว์ลูกคอบนเตียงกันเลยทีเดียว
ยังร้องเพลงเพราะอยู่นะจ๊ะสำหรับเปิ้ลปฐุมราช

พักผ่อนเอาแรงก่อนเยอะดีกว่านะคะ

ถึงป่วยขนาดนี้ก็ยังมีใจช่วยเหลือพี่น้องน้ำท่วมด้วยนะคะ